หลายคนก็ที่ติดโรคโควิดสิบเก้าไปอาการดีขึ้นเป็นลำดับ
บางคนก็สามารถกลับบ้านได้แล้วอย่างคุณลิเดียกับคุณแมททิว
เมื่อวานนี้มีการอัดคลิปอัปเดตสถานการณ์แล้วก็อาการให้เราฟัง

อยู่ถึงวันที่ห้าแล้วก็คือตกใจเพราะว่าไข้กลับมาเฉยเลย
และบวกกับอาการท้องเสีย ท้องเสียด้วย
เพื่อที่จะเฝ้าดูอาการอย่างใกล้ชิด
เผื่อว่ามันลุกลามปอดเข้าไปมากกว่าเดิมก็จะได้มีอุปกรณ์ต่างๆที่ที่ช่วยเราได้
คือก็ต้องบอกว่าอาการของตัวไวรัสเองเนี่ยอาจจะไม่ได้มีอะไรมาก
คือไม่ได้รู้สึกว่าอาจจะมีหายใจแบบ ขัดขัดบ้างนิดหน่อยแบบแน่นอกบ้างนิดหน่อย
จะมีอาการแต่เป็นผลข้างเคียงของยาก็คือหนึ่งเวียนหัว
คลื่นไส้ ท้องเสีย ไม่อยากกินอะไรเลย
แล้วก็แบบตามัวอะไรอย่างเงี้ยคือมองอะไรแล้วเหมือนเหมือนใส่แว่นขยายตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่อยากให้ให้คนอื่นต้องมาเจอแบบเราครับอย่าประมาทครับ
ทำตามที่ ทางแพทย์ทางทางผู้เชี่ยวชาญทางรัฐแนะนำมานะครับ
ก็คืออยู่กันห่างๆครับไม่จำเป็นจริงๆก็ก็อยู่บ้านกันไปครับ
คือจะบอกว่าอาการทั้งคู่ค่ะคุณผู้ชมดีวันดีคืนนะคะ
แต่ตอนนี้ก็ยังคงต้องกินยาต้านไวรัส
คุณแมททิวคุณลิเดียบอกว่า
คือกินยาต้านไวรัสเนี่ยแต่ละมื้อมื้อละสิบเม็ดต่อเนื่องกันเป็นเวลาสิบวัน
คือก็ทรมานแหละค่ะแต่ก็ต้องทานนะคะ
จากนั้นทั้งคู่ก็ตอนนี้ถือว่าผ่านช่วงเลวร้ายที่สุดของชีวิตไปแล้ว
ร่างกายกลับมาเกือบเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ
รอแค่ตอนนี้ตรวจว่าเมื่อไหร่ผลจะเป็นลบ
เป็นลบก็คือไม่พบเชื้อแล้วทั้งคู่ก็จะกลับบ้านไปหาลูกได้แล้วค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งข่าวดีนะคะก็คือแพรวานิชาพัฒน์ฉัตรชัยพลรัตน์
ที่เข้ารับการรักษาจากติดโควิดสิบเก้าเนี่ยนะคะ
มีนาคมที่ผ่านมาค่ะข่าวดีมากเลย
ตอนนี้คุณหมออนุญาตให้ออกจากโรงพยาบาลได้แล้วนะคะ
คำว่าออกจากโรงพยาบาลได้แล้วหมายถึงว่าออกจากในจุดที่รักษา
แต่ว่าก็ต้องไปกักตัวต่อนะคะไม่ว่าจะเป็นที่บ้านเอง

เนื่องจากผลเทสครั้งแรก ยี่สิบสี่ มีนาคม
และครั้งที่สอง ยี่สิบแปด มีนาคมออกมาเป็นลบ
คำว่าออกมาเป็นลบก็คือไม่พบเชื้อแล้ว

แต่ยังต้องกักตัวเธอเนี่ยกรณีของเธอเนี่ยนะคะ
ให้ไปกักตัวที่บ้านให้ครบยี่สิบเอ็ดวัน
นับจากวันที่มีอาการครั้งแรก
และต้องตรวจหาเชื้ออีกรอบ
เมื่อตอนที่กลับไปอยู่บ้านได้หนึ่งสัปดาห์
นี่คือกระบวนการทั้งหมดของคนที่ตอนนี้เป็นลบแล้วค่ะ
ใช่ค่ะนอกจากข่าวดีของบรรดาศิลปินดาราแล้วนะคะ
ไปดูที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติกันหน่อยค่ะ
เป็น โรงพยาบาลสนามนะคะเปิดขึ้นมารองรับผู้ป่วยโรคโควิด สิบเก้า
แล้วจะบอกว่ามีผู้ติดเชื้อเดินทางเข้ามารักษา
เป็นคนแรกเมื่อวันที่ยี่สิบหกมีนาคมที่ผ่านมา
เมื่อวานค่ะอาจารย์ปริญญาเทวานรมิตกุลรองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนะคะ
ก็บอกว่าในฐานะผู้จัดการโรงพยาบาลธรรมศาสตร์

หลังจากที่ผู้ป่วยอยู่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์

เพียงหกวันผู้ป่วยคนหนึ่งก็หายดีสามารถกลับบ้านได้แล้วเป็นรายแรก
ผู้ป่วยรายนี้เป็นชายวัยยี่สิบเจ็ดปีติดเชื้อโควิด
มาจากสนามมวยลุมพินีแล้วก็เป็นผู้ป่วยคนแรกที่
เข้ามารักษาตัวที่โรงพยาบาลสนามของธรรมศาสตร์
โดยกลับไปที่บ้านเนี่ยก็ยังคงต้องถูกกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันนะจ๊ะ
ไม่ใช่ว่ากลับไปแล้วสามารถไปไหนมาไหนก็ได้แล้วนะ
ย้ำนะคะว่าท่านถ้าผลเป็นลบแล้วก็อย่าลืมดูแลตัวเองต่อ

เพราะว่าโรคนี้เนี่ยคือมันหายแล้วก็จริงมันสามารถกลับมาเป็นได้ใหม่ได้